ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเหตุไฟไหม้นะคะที่ เกิดขึ้นที่สำเพ็งเมื่อวานนี้ก่อนก่อน เที่ยง ครับ อือฮึ เนี่ยแหละฮะอืม
แล้วเนี่ยเราเล่าข่าวให้คุณผู้ชมฟังไปในช่วงแรกแล้ว
มันก็มีรายละเอียดมีความคืบหน้าเพิ่มเติม
ตอนแรกเราได้เห็นภาพแล้วนะก่อนจะเกิดเหตุ
แล้วตอนที่เกิดเหตุเป็นยังไงโอ้โหควันมันลุกไฟมันลุกไหม้แบบนี้
คุณผู้ชมเรื่องนี้นะคะคนเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้สองคนเป็นลูกจ้างร้านที่เขาขายส่งพวกถุงพลาสติกแล้วเราได้มีโอกาสไปคุยกับทางด้านลูกจ้างร้านขายถุงพลาสติกเนี่ยแหละค่ะแต่เป็นคนที่รอดชีวิต
หนีตายออกมาได้คือคุณจิตราอัดใจค่ะ
เล่าให้ฟังแล้วร้องไห้ด้วยเพราะอะไร
เพื่อนของเธอต้องเสียไปสองคน
คือตอนที่เธอเล่าให้ฟังนะเธอเล่าตอนที่แบบว่า
ยังไม่รู้ชะตากรรมของคนที่ติดอยู่ภายในร้านนะ

ก็เป็นห่วงมากเธอร้องไห้ฟูมฟายเลยคุณผู้ชมฮะ

เขาบอกว่า มีรถการไฟฟ้าสี
เกิดอะไรขึ้นคุณไม่ต้องกลัวนะเสร็จก็มีลูกค้า

เขาบอกว่าเนี่ยเมื่อกี้รถ
ไฟฟ้าคันสีเหลืองมาตัดไฟเขา
ว่าเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องกลัวนะ

ว่าควันมันขึ้นแล้วเขาบอกว่าโทรหา

หนูก็โทรหาเฮียไบท์เฮียไบท์ก็บอกว่าเดี๋ยวดูให้พอเฮียไบท์ลงจากรถหนูก็บอกว่าเฮียไบท์เฮียไบท์มาดูข้างนอกน้ำมันรั่วมันรั่วลงมาจากอันเนี้ยค่ะแล้วเฮียไบท์ออกมามันรั่วพอเฮียไบท์ออกมาข้างหลังแค่นั้นแหละค่ะน้ำมันรั่วถึงสายไฟมันก็เลยบุ้มแล้วหนูก็วิ่งออกมาหนูบอกเจ๊สายเจ๊สายวิ่งออกมาถึงนี้

ใช่ค่ะแล้วนักผจญเพลิงเนี่ยนะก็ช่วยกันพยายามฉีดน้ำสกัดไฟให้ได้
แล้วก็ต้องทำงานแข่งกับเวลาตั้งแต่ช่วงสิบเอ็ดโมงกว่าเนี่ยนะ
จนท้ายที่สุดใช้เวลาหลายชั่วโมงค่ะ
สามารถที่จะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
แล้วเหตุการณ์นี้นักผจญเพลิงเองก็ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด สิบเอ็ด คน ส่วน ครับ
ใหญ่ก็สำลักควันกลายเป็นว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องหามใส่เปลแล้วก็ออกมาส่งโรงพยาบาลนะคะแต่ว่าตอนนี้เห็นอาการของนักผจญเพลิงเนี่ยปลอดภัยแล้วออกจากโรง พยาบาลได้แล้วสิบคนนะ เออ ครับสิบคนฮะเหลือยังอยู่ในโรงพยาบาลอีกหนึ่งคนนี่คือข้อมูลล่าสุดเลยเช้าวันนี้นะฮะ
ใช่ค่ะแล้วตอนที่กู้ภัยเข้าไปสำรวจในอาคาร
มีผู้เสียชีวิตสองศพตอนแรกนะคุณผู้ชม

เพราะว่าสภาพศพมันเหมือนกับว่าถูกพลาสติก
หลอมละลายหุ้มร่างเอาไว้
ก็ต้องนำมาให้นิติเวชโรงพยาบาลจุลาลงกร

คือนางสาวจิราพัฒน์สุ่มมากอายุห้าสิบสองปี

อีกคนนึงเป็นลูกจ้างสัญชาติเมียนมาค่ะ
คือนายเพชรเดือมอายุ สามสิบสี่ ปี
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะทีนี้เรามาดูความคืบหน้าวันนี้หน่อย

หน่วยงานนี้ลงหลายหน่วยนะที่เกี่ยวข้องนะ
ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่เขตสัมพันธวงศ

เจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมนครที่ต้องไปตรวจเลย
ก็คือทางสำนักการโยธากรุงเทพมหานครนะ
แล้วก็ทางสำนักงานเขตพื้นที่ที่ดูแล
ก็คือสัมพันธวงศ์อันนี้ของกรทม.
ใช่ค่ะแล้วต้องมีเจ้าหน้าที่
จากสภาวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยมาตรวจสอบดู
ปรากฏว่าอาคารนี้เสียหายเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ

ผอ.อาทิตยาโชคกิจมนัชชัย

ใช่พอบอกแบบนี้ว่าอาคารพาณิชย์ที่เสียหาย

มูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่าสามสิบล้านบาท

จุดเสี่ยงพวกสายไฟเก่าหม้อแปลงเก่า
ต้องไปสำรวจแล้วก็เร่งเปลี่ยนทันทีเลยนะคะ
ส่วนทางด้านผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน
นางสาวโสภาเกียรตินีรชา
เนี่ยนะคะบอกว่าผู้เสียชีวิตทั้งสองรายเนี่ยมีการทำประกันสังคมไว้
ใช่แรงงานต้องมาดูนะเรื่องของประกันสังคม
ชดเชยเยียวยาอะไรต่างกับครอบครัวผู้เสียชีวิต
ใช่ค่ะเห็นว่าจะได้เงินชดเชยห้าหมื่นบาทต่อรายนะคะ
ทีนี้ทางผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวง

เพราะว่าต้องตอบคำถามให้ได้เลยว่าตกลงแล้ว

เพราะว่าชาวบ้านหรือว่าผู้ค้าตรงนี้

บอกว่าจริงแล้วนะมันเกิดเหตุการณ์ตั้งแต่วันศุกร์นะคุณ
มันมีเสียงแป๊บ
เหมือนไฟมันช็อตอยู่ที่ไอ้หม้อแปลงตรงนี้

ก็แจ้งให้การไฟฟ้าเข้ามาดูแล้ว
การไฟฟ้าก็เข้ามาดูรอบหนึ่งแล้วเมื่อวันศุกร์

แต่ปรากฏว่าก็ไม่เห็นได้ซ่อมได้แซมอะไรมากเลย
ทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์อีกทีคือวันอาทิตย์
ที่มีควันฉุยออกมาที่เป็นคลิปต้นเรื่อง
บอกว่าเริ่มมีควันออกมาจากหม้อแปลงตรงนี้
แล้วก็เริ่มมีเหมือนน้ำหยดตรงนี้

การไฟฟ้าก็เอ๊ะมาซ่อมแต่ว่ายังไม่ทันการอะไรหรือเปล่า
คือเขามาซ่อมนะวันอาทิตย์ตอนประมาณสิบเอ็ดโมงแล้วก็เพิ่งจะกลับไป
แค่คล้อยหลังมันก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เพราะเอาจริงนะทางผู้ว่าการไฟฟ้าเขตวัดเรียบ
เขาบอกเลยว่าปกติแล้วหม้อแปลงทุกตัวมันจะมีระบบเตือนภัย

อันนั้นคำให้สัมภาษณ์เมื่อวานอาทิตย์เนาะ ใช่ค่ะ

ว่าในพื้นที่วัดเรียบยังไม่เคยเกิดเหตุจากหม้อแปลงระเบิดแบบนี้
แต่ทีนี้คำให้สัมภาษณ์ล่าสุดของผู้ว่าการเลยนะ
เพราะว่าผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงลงพื้นที่ฮะ
ค่ะผู้ว่าการบอกแบบนี้
อันนี้ยังไม่ยืนยันนะว่ามันมาจากหม้อแปลงมีปัญหาหรือเปล่า
คือกำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
เรื่องของระบบป้องกันไฟลัดวงจร
ว่ามันทำงานได้ครบถ้วนสมบูรณ์ไหม
แล้วหม้อแปลงตรงนี้คุณผู้ชมใช้งานมาแล้ว ยี่สิบ ปี
จะตรวจเช็คสภาพการใช้งานไปเมื่อกลางปีที่แล้ว
ทีนี้ทางการไฟฟ้านครหลวงเองเนี่ยนะคะ

แล้วก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียด้วย
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังทางผู้ว่าการหน่อยนะคะ
การไฟฟ้านครหลวงก็ต้อง ขอแสดงความเสียใจนะครับ

ทั้งผู้ที่ได้รับผลกระทบทางด้านชีวิตและก็ทรัพย์สินนะฮะ
การไฟฟ้านครหลวงเรายินดีรับผิดชอบนะครับ

แต่ถึงแม้ว่าเรื่องของการ เรื่องของการ พิสูจน์อะไรยังไม่ยังไม่เสร็จสิ้น
ก็ต้องต้องรอผลอันนั้นก็ต้องว่ากันไปนะฮะ
แต่ส่วนมาตรการที่เราจะไปรับผิดชอบนี่
เราก็มีของเรานะครับเรามีมาตรการอยู่
หม้อแปลงประเภทนี้โดยประมาณนะอายุประมาณยี่สิบ
อายุที่เคยใช้กันใช้โดยเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบห้า ปี
แต่ว่าหม้อแปลงลูกนี้ใช้งานมาประมาณยี่สิบปี
แล้วเราก็มีการบำรุงรักษามีแผนประจำปี
มีการกรองน้ำมันตามมาตรฐานนะครับ
นั่นฮะก็ยอมรับนะเกี่ยวกับกรณี
ถ้ามีหม้อแปลงที่มีอายุมากกว่า ยี่สิบ ปีเนี่ย
ถ้ามันมีจริงต้องดูแลเป็นอย่างดีเลยนะคุณ

ต้องตรวจสอบในพื้นที่แถวนี้ทั้งหมด
แล้วก็ต้องดูหม้อแปลงในกรุงเทพมหานครในทุกพื้นที่แหละ

ทั้งหมดเลยว่ามีอายุมากกว่านี้หรือเปล่านะครับ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะทางด้านของวิศวกรรมสถานนะคุณนะ
ก็ต้องตรวจสอบเรื่องของโครงสร้างอาคารนะ
อย่างที่บอกไปว่าอาคารภายในเสียหายเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ
พบห้องที่หนึ่งและสองซึ่งเป็นร้านจำหน่ายถุงพลาสติก
และเป็นจุดที่รับความเสียหายมากที่สุดนะคุณ
ผนังของอาคารเป็นอิดก่อเสริมโครงเหล็ก

เมื่อเจอความร้อนเหล็กจึงเสียรูปแล้ว
ทำให้พื้นแอ่นตัวลามไปถึงชั้นสาม
และความร้อนยังแผ่ไปจนถึงผนังด้านหลังอาคาร

ส่วนอาคารห้องที่สามที่อยู่ใกล้กับหม้อแปลง
ได้รับความเสียหายไปไม่มากนะฮะ
เพราะโครงสร้างเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กเสริมเหล็ก

ตามหลักวิศวกรรมก็ต้องปิดไว้ก่อนละคุณ

อาคารมันจะแข็งแรงพอที่อยู่แบบนี้
จนกว่าจะทุบอะไรหรือเปล่า

ตัวโครงสร้างอาคารเสียหายแล้วก็อุ้มน้ำด้วย
เรื่องของการฉีดน้ำดับเพลิงนิดหนึ่งคุณผู้ชมฮะ
กับเรื่องของน้ำหนักของน้ำที่ไปอยู่ในอาคาร

เขาบอกว่าการระดมฉีดน้ำดับเพลิงแบบนี้มันถูกหรือเปล่า
หรือว่ามันไม่มีเฮดเฮดในการทำงาน

เพราะว่าการทำแบบนี้ทุกคนระดมฉีดฉีดฉีดฉีดเนี่ย
โครงสร้างมันไม่ได้สามารถรับน้ำแบบนี้ได้หมดไง

จะได้มีการบัญชาการที่ถูกต้อง
สะท้อนไปถึงเรื่องของการบัญชาการในการทำงาน
ใช่ค่ะ แต่ผมเชื่อว่านะนักดับเพลิงทุกคนที่อยู่ตรงนี้

มีความรู้มีประสบการณ์ มีความรู้มีประสบการณ์อะไรมากมาย

เออแต่นี่เจ้าของตึกนะบอกเลยอะ
คือพอเจ้าของตึกพูดเรื่องหม้อแปลงไฟฟ้ากับสายไฟ

เขาบอกว่าไงรู้ไหมมันชำรุดบ่อยเหลือเกิน
แล้วที่ผ่านมาแจ้งทางการไฟฟ้านครหลวงมาซ่อมประจำเลย

แล้วตอนนี้เจ้าของอาคารแถวนี้เขาได้รับความเสียหายไง
อาจจะนะจะต้องคุยกับนักกฎหมายหน่อยไหม
ดำเนินการฟ้องร้องกับทางการไฟฟ้าหรือเปล่า
อันนี้คือเจ้าของตึกก็มีการชี้แจงมา

ห้องติดกันที่แบบเพลิงยังไม่ทันได้ไหม้ไปถึงนะเขาบอกโอ้โห

เพราะว่าถ้าเมื่อวานเปิดร้านจะมีพนักงาน

โอ้โหรอดชีวิตออกมาได้นะครับ

ตำรวจบอกว่าขณะนี้กระบวนการสอบสวน

ยังไม่สามารถพิสูจน์ทราบได้ว่าสาเหตุเกิดจากสิ่งใดนะ
ต้องรอจนกว่าผลการสอบสวนผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายจะเสร็จสิ้น
อีกทั้งยังต้องรอผลการตรวจสอบของกองพิสูจน์หลักฐาน

ยังต้องใช้ระยะเวลาอีกพอประมาณ
ส่วนเรื่องผู้เสียหายที่ประสงค์จะเดินทางเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับหน่วยงานใดนั้น
ก็สามารถเดินทางเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนได้ตามสิทธิ์
อันนี้ทางภูมิกับการของสนจักรวรรดิให้ข้อมูล

เมื่อเช้าที่ลงพื้นที่กันไปเกือบครบทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วนะฮะ
แต่หลายคนจับจ้องมองไปที่เรื่องของการไฟฟ้านะ

โดยเฉพาะเรื่องของหม้อแปลงขนาดใหญ่ที่มีอยู่ทุกพื้นที่ของกรุงเทพ
และสายไฟระยงระยางยุ่งเหยิงแบบนี้

มันเกิดเหตุไฟไหม้ในพื้นที่กรุงเทพเนี่ย

จำได้ไหมเจ็ดมิถุนานะศรีลมซอยสอง

แล้วก็มา ยี่สิบเอ็ด มิถุนาที่บ่อนไก่อีกเจ็บไป สิบสอง
แล้วก็มารอบเมื่อวานนี้ค่ะที่สำเพ็งเสียชีวิตสองราย

ส่วนคนบาดเจ็บทั้งสิบเอ็ดออกจากโรงพยาบาลไปสิบแล้วนะ
เหลืออีกหนึ่งคนยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะ อันนี้เป็นถือว่า ใช่ค่ะ

นี่ดูตัวเลขสถิตินะตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้
เกิดเหตุไฟไหม้ในกรุงเทพ๑๓๑ครั้งนะคุณ
แล้วก็พวกเพลิงไหม้ย่าเพลิงไหม้อะไรต่างนานาข้างทางด้วยนะขยะด้วยนะฮะ